คุณป้าท่านหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาเติมน้ำมัน
กำลังเติมอยู่ดีก็มองมอเตอร์ไซค์

มอเตอร์ไซค์ฉันหายแจ้งตำรวจ
คนในปั๊มวุ่นวายกันหมดเลยว่ามอเตอร์ไซค์ป้าหายไปไหน
อ้าวแล้วที่ป้าขี่มาเนี่ยมอเตอร์ไซค์ใคร

คุณผู้ชมฮะตำรวจภูทรเมืองตากเข้าตรวจสอบนะครับ
หลังมีคนแจ้งว่าเกิดความวุ่นวาย
ตลาดสดเทศบาลหนึ่งถนนมหาทัยบำรุง
หน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งกลางเมืองตากนะครับ
เมื่อคุณป้าวัยห้าสิบห้าปีท่านนี้นะครับ
บอกว่ารถจักรยานยนต์ฉันหายไปไหน
ส่วนจักรยานยนต์ที่ฉันขี่มาเติมน้ำมัน

ป้าเอายังไงป้าคิดให้ดี

ยิ่งถามยิ่งงงครับ
เจ้าของไหนก็ไม่รู้เอาเอามาคืนเขาแล้ว
นี้เป็นของใครฟีโน่ของเจ้าของร้าน
แล้วคือยืมรถเข้าไปเนี่ย แล้วเจ้าของเขาไปไหน
ไม่รู้ แล้วรถเขาไปได้ยังไง เขาให้ยืม
ตอนแรกเจ้าของเขาอยู่เขายืมให้ยืมไป ไม่รู้กลับมาเจ้าของไม่อยู่ คุณสืบสกุลอธิบายหน่อยสิ

เพราะว่าเราไปพูดคุยกับชาวบ้าน

ว่าคุณป้าเขายังไงกันแน่
แม่ค้าที่เป็นคนแจ้งให้ตำรวจมาเนี่ย

บอกว่าคุณป้านะคุณนะมากับหลาน
แล้วรถจักรยานยนต์ของคุณป้าน้ำมันหมดอยู่แถวนี้

ทีนี้ขอยืมรถจักรยานยนต์แม่ค้าที่ตลาด

เมื่อกี้ได้ยินไหมคุณป้าบอกมีขวดไม่มีขวดเนี่ยนะ
แต่ทีนี้คุณป้าก็ยืมรถชาวบ้าน
แล้วก็เตรียมขวดไปจะไปซื้อน้ำมัน

งงว่าทำไมนี่เป็นรถใครจำไม่ได้

คุณป้าเมาจำอะไรไม่ได้แล้ว
ภาพมันอาจจะตัดตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ
จากนั้นนะก็เอารถจักรยานยนต์ที่ไปเติมน้ำมัน

แล้วก็ป้าก็ยืนยันว่าป้าไม่ได้ขโมยรถเขา

รถจักรยานยนต์ของคุณป้าที่ขี่มาเนี่ย
คือเป็นของแม่ค้าชื่อปิ่น
ขายของในตลาดสดเทศบาลสามริมน้ำปิง

เจ้าของรถก็มาแล้วก็บอกแบบนี้ครับ
บอกว่าคุณป้าวัยห้าสิบห้าปีเป็นลูกค้าของร้าน
มากับหลานสองคนและขี่รถมาน้ำมันหมด

ก็ขอยืมรถของเธอไปซื้อน้ำมัน
แล้วก็ฝากหลานไว้กับเธอได้เธอด้วย

ป้าหายไปไหนไม่มาสักที
สรุปก็คือเมาแล้วลืม
แล้วเอารถมาจอดไว้ตรงนี้จนเป็นเหตุวุ่นวายนะฮะ

เติมน้ำมันร้อยห้าสิบบาทแล้ว แล้วจะเติมทำไม ไอเราก็ว่ามันทิ้งหลานไป
ไหนหลานร้องไห้จะแย่อยู่แล้วเมารู้ว่าเมา อ่าเห็นไหมเห็นไหม เออไปโอเค

อ๋อ อ๋อ ไม่ว่าอะไรไม่เอา ถูกไหม
เรื่องของเรื่องตัวเองอะเมาเขาว่าแอบเอารถเข้ามา

รถป้าปิ่นที่คุณป้าเมาเนี่ย

ส่วนรถของคุณป้าที่เมาเนี่ยนะฮะ

คุณป้าอย่าลืมรับหลานกลับด้วยนะ

สุดท้ายนะก็ตำรวจบอกโอ้โห

สุดท้ายก็เคลียร์กันได้จบเรื่องนะฮะไม่มีใครขโมยใครนะ

เพราะคุณป้าเมา

สรุปมันจะออกมายังไงนะ